องได้ให้ล้าน ร้องได้

ใจอย่างแรงเมื่อพี่มาเปลี่ยน

หายใจ

แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไอได้ไอได้ไอเลย

สุดท้ายนะครับ

เต้านมหนึ่งจุด แล้วมันกินมา

แต่ก็ยังมีรอยยิ้มค่ะ ชื่นชม
ที่เห็นความสู้นะคะ

ตรงนี้แม่กับหลาน

จริง เรารีบเฉลยกันเลยดีกว่า

เพลงที่

สองหมื่นบาท คุณปัด
ร้อง ได้ครับ

ดีใจไหมคะ มีความสุขไหมคะ พี่ปัดรู้ไหมคะว่า มะเร็งเนี่ย มันแพ้ความสุขค่ะพี่ปัด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป๊กอยากกระตุ้นให้ปัดมีความสุขมากๆกับถ้อยคำประโยคนี้ค่ะตอนนี้รับแล้วค่ะสองหมื่น
ถูกต้องหมดเลยนะครับเนื้อเพลงไม่มีผิดเลยจากผลงานของคุณบิวกรยานีโนบราโนรา
ก็เป็นเพลงที่สองที่คุณปัดทำสำเร็จ โดยไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย นะครับ
ทั้งที่ร่างกายและสุขภาพก็ไม่อำนวยเป็นอย่างยิ่ง
พี่ปัด ขอบคุณที่มานะ ขอบคุณที่มาใช้ชีวิตในช่วงหนึ่งบนเวทีของเรา
ขอบคุณที่มาแสดงความเข้มแข็งให้อีกหลายคนที่ดูผ่านจอตรงนี้
ที่เขากำลังเป็นโรคเดียวกันที่ต้องต่อสู้
อยากให้พี่ปัดพูดอะไรสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านั้น

ก็ อันดับแรกเลยเนาะ

กับมันได้ค่ะเสียใจกับมันได้ร้องไห้กับมันได้

แล้วก็สำคัญคือว่าเมื่อเป็นแล้ว
ใช้ชีวิตให้มีความสุข เช่นมองโลกในแง่ดี อ่ามีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรกันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นความสุข
แล้วมันจะมีอ่าเขาเรียกมันเป็นผลบวกมากลับมาหาเรา มันทำให้เราแข็งแรง ต่อให้

สูงขึ้นค่ะ แล้วมันเป็นพลังพลังด้านบวกอะค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้พี่ปัดหยุดเล่นเกม

แต่ที่ให้พูดเพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชม
กลับมาพบกับพี่ปัดได้ในครั้งหน้า
คุณผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมส่งกำลังใจ

ผู้หญิงแกร่งแม่ผู้สู้สุดชีวิตนะครับ
แม้ว่าความตายจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม
ก็ไม่ย่อท้อเพื่อแม่ ของตัวเอง

กลับมาพบกันได้ในร้อง

ทุกวันเสาร์ และวันอาทิตย์ครับ
ชีวิตและผู้ประสบปัญหาทุกคนจบจากรายการของเราก็ยังมีรายการดีอีกหนึ่งรายการรออยู่
ค่ะปัญหาด้านการเงินก็แย่ ปัญหาสุขภาพก็แย่ค่ะ
ถ้าได้ต่อลมหายใจต่อชีวิตสักนิดชีวิตคงดีขึ้น
เกมต่อชีวิตค่ะกับพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า

ร้องได้ให้ ล้าน ร้องได้ สู้ๆนะคุณปัดสู้ๆนะ
เห็นข่าวว่าถึงขั้นถอดใจเลยแหละครับ
ตอนแรกบอกปฏิเสธว่าจะไม่มาแข่งแล้ววันนี้

มันแบบเบาจนแบบเหมือนลมมันจะหมด
แต่ที่ว่าพอเราหลับตา ภาพที่เรามันยังสางไม่จบอะ
มันยังไม่ได้สางไม่ได้แก้ ตายไม่ได้ดิ
ต่อให้พี่ร้องแบบ พี่จะมา

คือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ